แก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่ยังมีอยู่เลยอะ

แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถึงขั้นตกใจ
วางสายโดยเร็วเมื่อได้ยินกับเสียง

สวัสดีครับบริษัท บริการครับกำลังติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
บอกว่าผมมีพัสดุยังไม่ได้ถูกส่งใช่ไหม
จะบอกว่าผมมีพัสดุยังไม่ได้ถูกส่งใช่ไหม

จะบอกว่าผมมีพัสดุยังไม่ได้ถูกส่งใช่ไหม

แล้วแล้วเรื่องนี้เราจะผลักดันไง

คุณถามอะไรคุณถามอะไรมาตอนนี้

ถามทำไมว่าหงุดหงิดหรือเปล่าไม่ได้เป็นคนหงุดหงิดเลย

ไปไหนคุณจะให้ฉันไปไหน

คุณไปด้วย คุณเอาจริง

ตกใจวางสายดีกว่า
มีพัสดุตกหล่นใช่ไหม

อะไรนะมีพัสดุตกหล่นใช่ไหม

คุณเป็นใครอะไรยังไงแต่ผมรักพี่น้องประชาชนทุก

สายเลย แต่คุณพูดอย่างนี้ก็ไม่คุยด้วยเหมือนกัน วางดีกว่าค่ะ วางสายเลย ก็คือเสี่ยงเหมือนท่านนาย
ก ท่านมีเสียงเป็นเอกลักษณ์จริงๆ เอาก็แซวกันแซวกันนะ เป็นเอกลักษณ์ คือเราก็รู้ว่าเสียงแบบนี้คือเสียงนายกตู่

เสียงนายกวางสายไปเลย
ทีหลังก็อย่าเล่นอะไรอย่างนี้เล่นให้มันรู้เรื่อง อย่าเล่นอย่างนี้